เรื่องนี้เรื่องใหญ่ค่ะเรื่องของการโกงสลากินแบ่งรัฐบาล

หลักพันล้านเลยนะคะผู้เสียหายเนี่ยมีตั้งแต่

ไปจนถึงข้าราชการในฐานชั้นสูงก็มีค่ะ
ล่าสุดผู้ต้องหามอบตัวแล้วนะคะแต่โอ้โหมีเรื่องให้สอบกันยาว
ผู้ต้องหาเป็นผู้หญิงอายุแค่สามสิบปีเท่านั้นเองนะคะ
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมันเริ่มมาจากที่ว่าในพื้นที่จังหวัดตราดและจันทบุรี
มีพ่อค้าแม่ค้าถูกหลอกให้โอนเงินเป็นค่าจองลอตเตอรี่
แล้วก็ร่วมลงทุนฝากขายลอตเตอรี่หลายสิบรายนะคะ
โดยเฉพาะที่จังหวัดตราดเนี่ยประมาณหกสิบหกรายค่ะ
โอกาสที่ยอดเงินที่ศูนย์ไปกับการโกงครั้งนี้เนี่ย
เผลอจะพุ่งไปถึง สี่พัน ล้านบาทนะคะ
แล้วมันมีการเชื่อมโยงเครือข่ายการลงทุนเป็นระบบลูกโซ่
คือมันไม่ใช่รายต่อรายแต่เหมือนกับว่าได้โคต้ามาก้อนหนึ่ง
กลุ่มเพื่อนกลุ่มคนในครอบครัวกลุ่มคนรู้จัก ผู้ต้องหาที่มามอบตัวเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางสาวจิตราโยธาพิรมหรือนางสาวเจ อายุ สามสิบ ปีเป็นชาวจังหวัดตราด
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมองว่านางสาวเจน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง
คดีที่เกิดขึ้นในจังหวัดตราด ส่วนที่จันทบุรีก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นผู้เสียหาย
ประมาณสักยี่สิบกว่ารายได้ตอนนี้กำลังดูความเชื่อมโยงอยู่นะคะว่า
กลุ่มของจันทบุรีเนี่ยเชื่อมโยงกับกลุ่มจังหวัดตราด
แล้วก็เชื่อมโยงกับนางสาวเจคนนี้ด้วยหรือเปล่า

พลตำรวจโทรอยอิงคภัยโรธผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าจากที่ได้รับรายงานมาเนี่ย
คดีนี้ความเสียหายสูงมากผู้เสียหายก็เยอะ
ตอนนี้รายงานให้พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับทราบแล้ว
พบตรก็กำชับเลยว่าต้องเร่งสืบสวนสอบสวน
จับตัวคนผิดแล้วก็เร่งสืบสวนขยายผลคนร่วมขบวนการทั้งหมดให้ได้
เพราะตำรวจทุกคนเชื่อว่าผู้หญิงคนเดียวไม่น่าจะโกง
แล้วก็ทำทุกอย่างเบ็ดเสร็จได้ด้วยตัวเองคนเดียว
พอตำรวจรวบรวมหลักฐานครบถ้วนนะคะก็ขอศาลจังหวัดตราดอนุมัติออกหมายจับนางสาวเจ
ฐานความผิดร่วมกันช่อกงทรัพย์แล้วก็เตรียมออกหมายจับผู้ร่วมขบวนการเพิ่มเติมด้วยนะคะ
มีการอายัดบัญชีที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วห้าบัญชีค่ะ
พื้นที่อำเภอเมืองตราดเนี่ยผู้เสียหายคือ หกสิบหก ราย มูลค่าไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาทนะคะ
ส่วนภาพรวมก็อย่างที่บอกว่าน่าจะพุ่งไปเป็นหลักพันล้าน
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดรักษาราชการแทน
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองแล้วก็ผู้กำกับสพเมืองตราดเนี่ย
สอบสวนนางสาวเจด้วยตัวเองนะคะ
ซึ่งวิธีการเนี่ยคือเป็นการช่อกงหลอกขายโคต้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
คือหลอกให้ประชาชนร่วมลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ราคาที่ถูกกว่าความเป็นจริงซื้อในราคาใบละแปดสิบบาท
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนจริงแล้วรัฐบาลเนี่ยให้ขายสลากคือแปดสิบบาท

ถ้าเกินกว่านี้คุณต้องแจ้งความเพราะนี่คือผิดกฎหมาย

แต่อย่างที่เรารู้รู้กันพูดกันแบบเอาความจริงมาคุยกันเนาะ

ยากค่ะบางแผงหาได้จริง
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกว่าจะไปเจอถึงมือผู้บริโภคจริงเนี่ย

เผลอเนี่ยถ้าไหนเลขเด็ดเลขดีใกล้สลากออกนู่น

พอเราถามดิฉันเคยถามแม่ค้าแผง
บอกว่าโอ๊ยหนูป้ารับมามันก็แปดสิบกว่าบาทแล้วอะ

คือต้องบอกว่าเนี่ยค่ะอย่างคนที่ไปรับโคต้าสลากมาแบบนี้เนี่ย
เขารับมาจากซาปั๊วรับมาจากยี่ปั๊ว

การที่เขาจะได้โคต้าสลากใบละแปดสิบบาทจากยี่ปั๊วเนี่ย

ก็เลยมีการชักชวนกันมาร่วมลงทุน
บางคนบอกว่าลงทุนด้วยแต่ไม่ขอรับสลากไปขายเอง

ก็จะขอเป็นเงินส่วนต่างฉบับละสามบาทห้าบาทว่ากันไป
ผู้เสียหายบอกว่าช่วงแรกเนี่ยได้สลากจริง
แล้วก็ได้เงินที่เป็นผลตอบแทนส่วนต่างจริง

อันนี้ลักษณะคล้ายแชร์ลูกโซ่ไหม

แต่ว่าผลกำไรเนี่ยมันเกินกว่าที่ลงทุนมาเยอะมาก
ช่วงแรกก็ได้จริงได้เงินเห็นผลอะไรจริง
แต่ช่วงหลังค่ะสลากก็ไม่ได้
เงินก็ไม่ได้ผลตอบแทนก็ไม่ได้
ผู้เสียหายก็เลยเนี่ยค่ะเข้ามาแจ้งความทยอยกันมาทยอยกันมา

เบื้องต้นตำรวจภูทรเมืองตราดคำนวณเงินมาให้แล้ว
นะคะ แปดร้อยกว่าล้านบาทแล้วค่ะเอาเฉพาะที่เมืองตราดนะ

เรื่องต้นนางสาวเจเนี่ยมามอบตัวเองเพราะว่าทนแรงกดดันไม่ไหว
ตำรวจสั่งคัดค้านการประกันตัวแล้วนะคะเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยมีจำนวนเยอะ
มูลค่าความเสียหายก็หลักร้อยล้านหลักพันล้านด้วย
คดีก็คือเกิดตั้งแต่หกพฤษภาคมนะคะเริ่มมาจากวันที่หกที่มี ผู้เสียหายหลายคนเนี่ย
มารวมตัวกันแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองตราดนะคะ
ก็ดำเนินคดีกับนางสาวเจคนนี้เบื้องต้นนะคะ ต้องนำเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายทั้งหมดแหละ
แล้วก็จะต้องมีการสอบปากคำอย่างละเอียดจะต้องมีการขยายผลอีก
เพราะว่าเอาจริงคุณผู้ชมถ้าไปดูในแบบรายละเอียดยิบย่อยเนี่ยนะคือในขบวนการตรงนี้มันมันมีรายละเอียดอะไรมากกว่านั้น
มันมีหลายทอดมากอย่างที่บอกบัญชีที่ถูกอายัดไปเนี่ยห้าบัญชีแล้วนะคะ
มีหลายตัวละครในนั้นด้วยแล้วเขามีการแบบเขาบอกอะขอใช้คำพูดที่เขาเรียกกันแล้วกันเนอะ
บางทีเนี่ยมันได้โคต้ามาแต่ของไม่มีอยู่จริงเป็นหวยวนบ้างหวยวนคือเหมือนได้สลากมา
พอเอาไปขายในตลาดปุ๊บกว้านซื้อกลับมาแล้ววนขายให้คนในลูกทีมอีกอะไรแบบนี้
มันเกิดผลเสียเป็นวงกว้าง หลายคนเขาได้รับความเดือดร้อนมูลค่าโดยประมาณนะประมาณ สี่พัน ล้านบาท โอ้โห
นับผู้เสียหายไม่ถ้วนนะคะถ้าจะสี่พันล้านบาทขนาดนี้นะคะ